มันเริ่มแรกเนี่ยมันต้องไปด่าจิตสำนึกของไอ้พวกนี้ก่อน

อันนี้ก็สมควร ในวันสงครานเนี่ย

ที่กาลสินเขาก็มีการจัดงาน
แล้วชื่องานเขาแบบสงกรานดีโนสินถิ่นคนน่ารัก
ดีโน่นี่ก็เป็นชื่อเล่นของไดโนเสาร์

อยากจะให้เล่นน้ำสงกรานกันอย่างมีความสุขสนุกสนาน
แต่เมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสสองจุด
แล้วรถก็ติดยาว

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน

เคลียร์อะไรเสร็จสับแก้ปัญหาให้

การตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ออกคำสั่งนะคะคำสั่งที่ สองสองเก้าทับสองพัน
ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ย้ายพันตำรวจเอกรัชพลเสริมสรัน
ผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองกาลสินค่ะครับ
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ประจำศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
แล้วก็ให้ไปรายงานตัววันนี้ก่อนสี่โมงเย็นนี่ก็คือคำสั่งย้ายด่วนนะคะ
ก็จริงแล้วเมืองกาลสินเนี่ยเป็นเมืองรองของการจัดงานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เขาจัดงานใหญ่เนี่ยค่ะวงเวียนโปรงลางหน้าวัดสว่างคงคา
มาเล่นน้ำกันเยอะแต่มันมีเหตุทะเลาะกันไง
สองจุดแล้วก็ทะเลาะกันใหญ่เหมือนกันรถติดหนักเลย
เป็นช่วงที่การท่องเที่ยวเขากำลังโปรโมทเมืองรองที่ไม่ใช่เมืองหลักให้คนมาเที่ยวกัน
เขาจะส่งเสริมเมืองคุณให้คนไปเที่ยวเยอะเยอะไงฮะคนจัดงานบอกอะไม่ได้แล้ว
ทะเลาะกันแบบนี้รถติดขนาดนี้ก็โทรหาผู้บังคับการผู้บังคับการไป
บังคับการไปเองแต่ผู้กำกับไม่อยู่ไปกินข้าวอีกพื้นที่หนึ่ง
กินข้าวอยู่ขอนแก่นเนี่ยค่ะ คือช่วงนี้ตำรวจก็ห้ามหยุดนะ
ถูกต้องเขาต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะเนี่ยค่ะถือเป็นการขัดขืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ที่เขากำชับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ให้ดูแลความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยในการจัดงานสงกรานต์ของแต่ละพื้นที่
แต่คุณไม่อยู่แบบนี้นะคะ ก็ถูกเด้งไปผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็โทรศัพท์ไปหานะคะครับ
ผู้กำกับสพเมืองกาลสินที่ถูกคำสั่งย้ายอะค่ะก็สอบถามเรื่องนี้ท่านก็บอกว่า
ก็ยินดีที่จะต้องย้ายตามผู้บังคับบัญชาทุกประการ ก็ยอมรับว่าเมื่อคืนไม่สามารถแก้ไขปัญหารถติด
และปัญหาวัยรุ่นทะเลาะกันได้แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ด้วยเนี่ยค่ะ
เพราะท่านไม่อยู่ท่านก็เลยต้องยอมรับเพราะว่าท่านปล่อยให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น อ่า อืม
ต้องยอมรับคำสั่งถูกย้ายนะครับ